มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับเด็ก
แต่เป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คลอดแบบกระทันหันฉุกเฉินมากเลยค่ะ
เป็นเรื่องของหญิงสาววัยสามสิบเจ็ดปีที่จังหวัดหนองคาย

ทีนี้ก็เลยบอกว่าให้พี่สาวพาไปโรงพยาบาลหน่อย
แต่เธอขึ้นไปนั่งอยู่บนรถกระบะเท่านั้นแหละ

คือคลอดก่อนจะถึงมือหมอคุณนะคะ
แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ยังโชคดีนะคะ
ปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกค่ะ
นี่คือกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาลอยู่แล้ว
วันนี้วันของเขาเขาต้องออกมาไง

แล้วเลยต้องไปจอดรถที่จุดบริการของกู้ภัย
ช่วยพยาบาลเบื้องต้นให้นะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
กู้ภัยไปจากจุดหนองสองห้อง
ช่วยกันทำคลอดให้กับนางอรุณศรีพัทโท
อายุสามสิบเจ็ดปีเธอคลอดลูกออกมาขณะนั่งอยู่ท้ายรถกระบะ
พบว่าเป็นทารกเพศชายร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง

กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลหนองคายค่ะ
ก่อนหน้านี้นางอรุณศรีชาวบ้านนาฮีตำบล

เธอท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วก็ปวดท้อง
ก็เลยให้พี่สาวช่วยขับรถกระบะหมายเลขทะเบียน
บใบไม้นหนูเก้าศูนย์สี่ห้าหนองคาย

ไม่นานลูกของนางสาวอรุณศรี

พี่สาวเลยต้องขับรถไปจอดที่หน้าจุดบริการ

อืม นายรังสรรคำจตุรัสเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจักษ์บอกว่า
เกิดเหตุได้รับการประสานจากสายด่วน หนึ่งหกหก
ว่ามีหญิงท้องแก่ใกล้คลอดขอความช่วยเหลือก็เตรียมอุปกรณ์

แต่ระหว่างที่จะเดินทางออกจากจุดบริการกู้ภัย

เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่กู้ภัยประจักษ์ได้ช่วยเหลือทำคลอดบนรถเลยค่ะ

ค่ะ เรากำลังจะจะออกไป
เขามาเขาก็ขี่มามาถึงหน้าศูนย์เราพอดี

ช่วยด้วยครับมีคนเจ็บท้องคันจะคลอดลูก
พอเราได้ยินปั๊บเราก็จอดรถทันที
พอลงไปปั๊บเด็กหลุดออกมาแล้วครับ
หลังจากนั้นเราก็เลยเช็ดเลือดจากตัวเด็กเช็ดให้สะอาด
หลังจากนั้นเราก็ผ้าห่ออย่างแน่นหนาครับ
เพื่อจะให้เด็กมีอาการอบอุ่นในร่างกายครับ

ส่วนทางด้านของนางอรุณศรีเนี่ยที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนองคายนะคะ
บอกว่าเนี่ยเป็นลูกชายคนที่สามแล้วนี่ไงเลยคลอดง่าย
คือเคยมีคลอดลูกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะจะคลอดง่ายขึ้น
หลังจากทานอาหารเสร็จเธอก็ปวดท้อง
พอเข้าห้องน้ำมีเลือดไหลออกมาก็เลยขอพี่สาวว่าพาไปโรงพยาบาลหน่อย
แต่ก็คลอดก่อนจะถึงมือหมอค่ะ
ลูกชายคนนี้น้ำหนัก สามพันสองร้อย กรัมสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ
ตั้งชื่อให้ลูกชายว่าเด็กชายรุจิกร
แปลว่าผู้นำความเจริญรุ่งโรธ
ทางโรงพยาบาลก็ยังมอบชุดของขวัญวันเด็กให้กับครอบครัวของนางอรุณศรีด้วยค่ะ
เพราะคลอดลูกในช่วงวันเด็กแห่งชาติพอดีเลย
แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ